อากาศอาจจะหนาวแต่ไม่รู้ว่าการเมืองบ้านเราร้อนระอุแค่ไหนนะคะ
ล่าสุดสภาผู้แทนราษฎรมีมติค่ะ
ต่อ ห้า งดออกเสียง หก เสียง
ก็คือไม่เห็นด้วยให้มีการตั้งคณะกรรมธิการวิสามัน
อย่างที่ก่อนหน้านี้เขามีการพูดเอาไว้แล้วไงว่า

สรุปก็คือไม่ล่มไม่ล่มตามสั่ง

อิทธิฤทธิหูฉลามเสียงโหวตท่วมแบบนี้

เอาเรื่องนี้ก่อนนะคะคือประเด็นเนี่ย
เขามีการตรวจสอบองค์ประชุมได้ทั้งหมด สองร้อยหกสิบเอ็ด เสียง

เพื่อแสดงจุดยืนไม่เห็นด้วยกับการนับคะแนนใหม่
แต่ปรากฏว่ามีรายชื่อสอสอฝ่ายค้านสิบคน

แล้วก็มีการลงมติในที่สุดนะคะ
พอตรวจสอบรายละเอียดเนี่ยเขาบอกว่าสอสอฝ่ายค้านสิบคนเนี่ย

คือนายขจิตชัยนิคมสสอุดรธานี
นางสาวพรพิมลธรรมศาลสสปทุมธานี
แล้วก็นายพลภูมิวิพัฒน์ภูมิประเทศสสกทมสามคนนี้
นอกจากนี้มีสสจันทบุรีของอนาคตใหม่สองคนด้วยค่ะ
พันธุ์ตำรวจโทธนพัฒน์กิติวงศาและนายจารึกศรีอ่อน
ส่วนภาคเศรษฐกิจใหม่มีสี่คนค่ะ
นายภาสกรเงินเจริญกุลสสบัญชีรายชื่อ
นายมนูลศิวพิรมรัฐสสบัญชีรายชื่อ
นางมารสีขจรเรืองโรธสสบัญชีรายชื่อ
แล้วก็นายสุภดิษฐ์อากาศเริกสสบัญชีรายชื่อเช่นเดียวกัน
ส่วนคนสุดท้ายมาจากภักดิ์ประชาชาติ
คือนายอนุมัติซูสารอสสปัตตานีค่ะ
ทีนี้มีคนถามเหมือนกันว่าเรื่องที่ดินของคุณปรินาล่ะ
ยังไงการตรวจสอบที่ดินลุกป่า
ของนางสาวปรินาไกรคุบสสพลังประชารัฐ
เมื่อวานจริงนะคุณปรินาก็เดินทางไปลงมติที่สภา
นักข่าวก็พยายามดักรอสัมภาษณ์นั่นแหละ
แต่คุณปรินาก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อ
เพราะว่าไม่ว่าเธอจะไปออกรายการไหนเธอก็ไม่พูดเรื่องที่ดิน
แต่ว่าล่าสุดค่ะทางสำนักงานจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ สิบ
จังหวัดราชบุรีบอกว่าเดี๋ยวจะลงพื้นที่
แล้วไปปักป้ายตรวจยึดที่ดินเพื่อป้องกันไม่ให้มีการบุกรุกซ้ำ
หรือว่าเข้าไปทำประโยชน์ในพื้นที่
ส่วนเรื่องของนายเซี่ยวนำพาที่มีการออกมาร้องเรียน
บอกว่าถูกพ่อของคุณปารีนาลุกล้ำที่ดิน
เรื่องนี้การตรวจสอบล่าสุดเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบพิกัด
แล้วก็ยืนยันว่านายทวีพ่อของนางสาวปรินา
บุกรุกที่ดินนายเซี่ยวกว่า ยี่สิบสาม ไร่จากพื้นที่เต็ม สี่สิบหก ไร่
เจ้าหน้าที่ก็จะมีการทำบันทึกส่งมอบให้กับลูกสาวของนายเซี่ยว
เพื่อเอาไปใช้ประกอบในการต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรมต่อไปด้วยนะคะ
ส่วนสารอาญาค่ะก็มีคำสั่งไม่รับฟ้อง
นางสาวปรินามายื่นฟ้องนายวีระสมความคิด
แล้วก็ฟ้องนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เป็นจำเลยในความผิดฐานหมิ่นประมาท

โดยให้จำหน่ายคดีนี้ออกจากสารบบเรียบร้อยแล้วนะคะ